ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงเหมือนกัน

พนักงานส่งพัสดุท่านหนึ่งค่ะเขาจะไปส่งพัสดุให้กับบ้านหลังหนึ่ง
ที่เป็นบ้านที่เขาไปส่งเป็นประจำรู้จักกันดีบ้านหลังนี้นะคะ อ่า
เขาบอกว่าพอไปถึงปุ๊บเห็นคุณยายเดินอยู่ในบ้าน
เดินวนไปวนมาวนไปวนมาเขาก็ตะโกนเรียก อ่า
ยายมารับของหน่อย อ่าก็ดีจะได้มารับเอง
ยายไม่ออกมา เขาบอกเรียกตั้งนานยายไม่ออกมา อ่า
ก็เลยโทรเข้าไปบอกเนี้ยมาส่งของยายไม่ยอมออกมารับอืม
ปลายสายบอกว่าก็ยายตายแล้ว เฮ้ย
อยู่วัดกันเนี่ย ยายตายแล้ว นี่ค่ะ เฮ้ย
พนักงานส่งของคนนี้คือนายคมสรรกัญญาอายุยี่สิบหกค่ะ
อันนี้เป็นบอกว่านี่นี่คนนี้นะคะ
รู้จักกันดีไปส่งบ่อยเห็นจริงยายเดินในบ้าน
บีบแตรทักด้วยตะโกนเรียกด้วย
ลงจากรถมายืนเรียกคุณยายด้วย

ยายอยู่วัดแล้วทุกคนอยู่ที่วัดเนี่ยวัดหนองตะแบกที่ระยองเนี่ยเขาตามไปถึงวัดนะ
ยายอยู่ที่วัดจริงๆจัดงานศพให้ยายจริงๆค่ะ โอ้โห
ตอนที่คนสั่งของที่พี่โทรไปหาเขาบอกว่ายายเสียแล้วอยู่ที่วัดเนี่ยตอนนั้นพี่เชื่อไหม
ก็คือมันก็ยังไม่เชื่อพี่เพราะว่าผมเห็นเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปส่งของในวัดให้
พี่ก็เลยตามไปที่วัด อืม พอพี่ อ้าว ใช่ โอ้ยผม พี่เอาคนลุกเลย
คุณผู้ชมคะคุณยายคือคุณยายฉานสำเร็จกิจอายุแปดสิบเอ็ดค่ะ
แล้วทีมข่าวของเราคุยกับหลานสาวนะคะ แล้วก็ถามว่าคุณยายเป็นอะไรเสียชีวิตเหรอคะ ครับ
เธอบอกว่าคุณยายโดนผีอำแล้วก็เสียชีวิต

ยายเขาน่าจะโดนผีอำอะค่ะเพราะว่าหนูตื่นมาก็เหมือนยายไม่อยู่แล้วแบบไม่ทันแล้วอะค่ะ
แต่ปกติแบบจะเรียกทันเพราะว่าแบบยังไม่ได้หลับอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
ปกติเวลายายฮึมฮำฮึมฮำเนี่ยเราก็จะคอยเรียกให้ยายมีสติใช่ไหมครับ
นี่ค่ะทั้งคนส่งพัสดุและหลานสาวของยายบอกว่าสงสัยคุณยายอยากจะทักทายคนส่งพัสดุท่านนี้คุณคมสันเพราะสนิทกัน
ปกติเวลามาส่งของจะทักกันอยู่